มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงคืนวันที่

คือมีนายพงพิพัฒน์นะคะอายุสามสิบสองปี
เขาถูกกระหน่ำยิงจนเสียชีวิต
ตอนนั้นเขายืนอยู่กับเพื่อนเพื่อนได้รับบาดเจ็บ
คือก่อนที่จะถูกยิงเนี่ยมีคนโทรศัพท์ไปหา
บอกว่าให้ไปเอารถจักรยานยนต์ที่อำเภอคลองท่อม
เขาก็เลยชวนเพื่อนไปด้วยขับรถกระบะกันไป
ไปเอารถจักรยานยนต์เอารถจักรยานยนต์ขึ้นท้ายกระบะ
ขับกลับมาที่บ้านเอารถจักรยานยนต์ลง
เขากับเพื่อนก็ยืนดูเครื่องยนต์หน้ารถกระบะกันอยู่อะค่ะ
อยู่ดีคาดว่าคนร้ายเนี่ยดักซุ่มอยู่
เขาเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุเลยนะคะแต่ว่าเพื่อนเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บสาหัสทางตำรวจ
ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็หาดูกล้องวงจรปิด
แถวนั้นในรัศมีสามกิโลว่ามีกล้องวงจรปิดกล้องไหนบ้างแล้ว
ก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้ค่ะเป็นช่วงเวลาที่เกิด
เหตุก็คือคืนยี่สิบเก้ามกราคมเนี่ยจะเห็นจังหวะที่คนร้ายกระหน่ำยิง
เข้าไปแล้วเดี๋ยวสังเกตดีๆนะคะเดี๋ยวเราทำลูกศรเป็น
สีแดงเอาไว้มีหนึ่งในคนร้ายอะค่ะใส่เสื้อเชิดแขนยาวใช้
ผ้าคาดปิดครึ่งหน้า เดินมาดูร่างของนายพงพิพัฒน์ พอเห็น
ว่าเขาเสียชีวิตแล้วก็รีบหลบหนีไปแต่ว่าคนร้ายคนนี้
เนี่ยค่ะตามลูกศรสีแดงเนี่ยนะคะเหมือนกับกำลังค้นหาอะไร
บางอย่างก้มค้นอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ ที่ตัวผู้ตายเนี่ยค่ะ
แล้วก็เดินหนีไปถ้าดูเวลาตามภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
นะคะก็คือเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบแปดนาที ยี่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมา จาก
ภาพนี้ตำรวจก็เลยบอกว่าใครแจ้งเบาะแสจนนำไปสู่การจับกลุ่ม
คนร้ายได้มีรางวัลนำจับให้ด้วยนะคะแจ้งเบาะแสไปได้ที่
สพลำทัพค่ะ นายพงพิพัฒน์เนี่ยตอนที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่
ไปเจอที่มีการแจ้งเหตุเนี่ยนะคะก็เสียชีวิตอยู่ที่บ้านในอำเภอ
ลำทับจังหวัดกระบี่สภาพก็คือนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดตามตัว
ของนายพงพิพัฒน์เนี่ยมีรอยสักเต็มตัวนะคะมีบาดแผลถูก
กระสุนปืนลูกซองยิงเข้ากลางหลังหนึ่งนัด เป็นกระสุนลูกปลาย
ค่ะก็เลยกระจายเป็นแผลยี่สิบกว่าแผลแต่ว่าที่ตัวผู้ตายเอง
ก็มีมีดอยู่หนึ่งเล่มพกอยู่ที่เอวนะคะส่วนผู้บาดเจ็บเนี่ย
บอยนามสมมุติค่ะอายุสามสิบสามปีถูกยิงเข้าที่ปลายคางบาดเจ็บ
ก็นำส่งโรงพยาบาลไปชุดพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบที่เกิด
เหตุเจอหมอนรองกระสุนปืนลูกซองหนึ่งชิ้นหัวกระสุนขนาด
มิลลิเมตรสองหัวปลอกกระสุนปืนลูกซองอีกสี่ปลอกก็ได้เก็บไว้
เป็นหลักฐานนะคะเพื่อนผู้เสียชีวิตก็เลยเล่าให้ฟังเพราะว่า
เขาบาดเจ็บเขาให้ข้อมูลได้อย่างที่บอกแหละค่ะว่าก่อนเกิด
เหตุเนี่ยมีคนโทรศัพท์ไปนัดให้นายพงพิพัฒน์ผู้เสียชีวิต
ไปรับรถจักรยานยนต์ที่อำเภอคลองท่อมนายพงพิพัฒน์ก็เลย
เพื่อนที่ชื่อว่าบอยนามสมมุติเนี่ยนะคะไปด้วยกันเนี่ยค่ะ
พอกลับมาตัวบอยกับตัวผู้เสียชีวิตก็ยืนดูเครื่องยนต์กัน
อยู่แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเสียงปืนเนี่ยมาจากสวนปามใกล้ใกล้บ้านนะคะ
แล้วก็เสียงปืนคือดังขึ้นหลายนัดมากนายพงพิพัฒน์เสียชีวิตตรงนั้นเลย
ในบอยนามสมมุติได้รับบาดเจ็บนะคะครับพันธุ์ตำรวจเอกพิษณุอัชนะพรกุล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรลำทัพก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็เลยได้ภาพนี้มาเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
แต่ว่าประวัติของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็เคยต้องโทษในคดียาเสพติดมาหลายครั้งค่ะ
พ้นโทษมาได้ปีกว่าแล้วก็ตอนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยนะ
เป็นขาใหญ่อยู่ในเรือนจำด้วยนะคะทีนี้ตำรวจก็เลยตั้งปมสังหารเอาไว้สามเรื่อง
หนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของยาเสพติดนะคะอาจจะมีความขัดแย้งกันเรื่องยาเสพติด
สองอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือสามอาจจะเป็นเรื่องชู้สาว
เพราะผู้ตายเขามีภรรยาถึงสี่คนแยกกันอยู่บ้านคนละหลัง
เขาก็ส่งเสียเลี้ยงดูทั้งสี่คนนี้นะคะแต่ว่าหนึ่งในสี่ภรรยาเนี่ย
เขาเคยมีสามีมาแล้วก็เลยไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องชู้สาวหรือเปล่า
ส่วนคนร้ายเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคนค่ะ
ใช้ปืนในการก่อเหตุไม่น้อยกว่าสองกระบอกคาดว่ามาดักซุ่มรออยู่ที่สวนปาม
คนร้ายกลุ่มนี้น่าจะเป็นมือปืนระดับพระการที่เขาวางแผนมาเป็นอย่างดีนะคะ
เหตุการณ์นี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำชับให้เจ้าหน้าที่เร่งคลี่คลายคดี
และให้รายงานความคืบหน้าคดีนี้ภายในเจ็ดวันนะคะ
แล้วเบื้องต้นตำรวจบอกว่าก็จะต้องเชิญตัวทางญาติของผู้เสียชีวิต
มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยทั้งภรรยาทั้งญาติภรรยาทั้งสี่คนเนี่ยต้องเรียกมาหมดเลยนะคะ
ก็ต้องมาให้ปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วอะค่ะ
แล้วอย่างที่บอกว่าต้องหาตัวคนที่โทรศัพท์ไปเรียกผู้ตายให้ออกมาเพื่อไปรับรถจักรยานยนต์
คาดว่าอาจจะเป็นนกต่อด้วยนะคะ ก็ในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
จะมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่พอผู้ตายเนี่ยถูกยิงไปแล้วเนี่ย
แล้วเพื่อนบาดเจ็บเนี่ยอาจจะมีผู้ชายที่เข้ามาคนหนึ่งเหมือนกับจะมาค้น
หรือมาหาอะไรที่ตัวของผู้ตาย ใช่ค่ะที่บอกไปว่าเรามีลูกศรสีแดงอะค่ะ
คือเหมือนกับว่าเบื้องต้นเนี่ยตำรวจคาดการณ์ว่าหนึ่งอาจจะมาดูว่าตายจริงหรือเปล่า
และสองอาจจะมาค้นหาอะไรที่ตัวผู้ตายคนนี้ค่ะคาดหน้าไว้ครึ่ง
ผู้ชายคนนี้คาดมาด้วยเนี่ยอย่างนี้นะก้ม
ก้มแล้วก็เหมือนหยิบอะไรไปด้วยนะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปเลย ก็เห็นหน้าเสี้ยวหนึ่งเนี่ยนิดหนึ่ง
แต่ตำรวจบอกว่าใครแจ้งเบาะแสได้ก็มีรางวัลนำจับนะคะ